ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุสลดตรงนี้จริงนะครับแม่
ตำรวจไปจับกลุ่มนะฮะเป็นชาวกะเหลี่ยงสัญชาติเมียนมานะครับ
คือก่อเหตุให้เพื่อนเนี่ยข่มขืนเมียตัวเอง

หลังจากนั้นตัวเองก็ไปข่มขืนศพเมียตัวเองอีก

พอรู้ว่าตำรวจไทยประสานไปยังฝั่งนู้น
ถูกไล่จับหนีย้อนกลับมาฝั่งไทยที่จังหวัดตาก
สุดท้ายถูกฝั่งไทยจับได้ครับท่านผู้ชมครับ
เออรัดต่อไป อ่าขั้นตอนที่สามไปถึงรถแล้วว่าจะอยู่เสียแล้ว รัดแน่นไหม แน่นเลยเหรอ รัดแน่นไปนี่ตายอีก มามา เออ น้องน้องตีกันเนี่ย。 เอาให้ตายเลย
ประเด็นที่น่ะตีว่าพี่ข่มขืนใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ผมถามครั้งที่สอง น้องเขาเสียชีวิตไปแล้วถึงได้ ข่มขืนใช่หรือไม่เขาบอกว่าใช่

แล้วแล้วนี่ไม่โดนแล้วแหละ
ทั้งสามีผู้ตายแล้วก็เพื่อนของสามีที่ร่วมกันก่อเหตุ
คือตัวสามีที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโหดซาดิตแล้วนะ
แต่ตัวเพื่อนเนี่ยความจริงเพื่อนสั่งให้ทำแบบนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะ
แต่ไปทำนะฮะนี่สภ.อุ้มผางที่จังหวัดตากของเรานะครับ
คุมตัวนายชิตู่อายุ สิบเก้า กับนายน้อยอายุ สามสิบสอง
นายน้อยนี่เป็นสามีผู้ตายนะฮะนายชิตูนี่เป็นเพื่อน
คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับทั้งสองคนตกเป็นผู้ต้องหา
คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันกระทำชำราวผู้อื่น
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนถึงแก่ชีวิต
ผู้ตายชื่อนางหน่อฉิอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวเมียนมานะครับ
นอชินี่เป็นเมียของนายน้อยนะฮะนี่คราบเลือดในที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็มาตรวจสอบนะครับ
มาถึงเนี่ยมาเจอนางหน่อฉิ เสียชีวิตอยู่ที่ป่าริมทางเข้าหมู่บ้านเซอร์ทะ
ในพื้นที่หมู่หกตะบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางที่จังหวัดตาก
ถูกรัดคอด้วยถุงย่ามนะครับสภาพศพแล้วก็มีบาดแผลตามร่างกาย
ผลชนะสูตรพบว่าถูกข่มขืนด้วยมีบาดแผลถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ศพก็นอนหงายอยู่สวมผ้าถุงสีแดง แล้วก็เสื้อยืดคอกลมสีแดง
ผู้ที่ ให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าคนที่ทำร้ายแล้วก็ข่มขืนนางนอชิ
คือนายชิตู่นะฮะ หนีไปที่หมู่บ้านใจโด่งฝั่งประเทศเมียนมานะครับ
ไทยก็ประสานไปยังฝั่งเมียนมาให้กดดันจับกลุ่มตัว
นายชิตู่ ก็หนีกลับมาทางฝั่งไทย แล้วก็มาถูกเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ยจับได้
นี่เป็นตอนพาไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ นายชิตู่ให้การว่า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ก่อนที่จะเจอศพยี่สิบแปดธันวาคมนะฮะยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ย
น้อยสามีของผู้ตายชวนตัวเขา แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงชื่อในเตี้ยเป็นชาวเมียนมาทั้งหมด
แล้วก็นางหน่อฉิผู้ตายด้วย มาดื่มเหล้ากันที่กระท่อมแถวแถวป่าริมทางเข้าหมู่บ้าน
พอเมาได้ที่นายน้อย ก็ชวนเขากับนางหนอชิขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกัน
ไปห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก แล้วก็สั่งให้เขาเนี่ยข่มขืนนางนอชิ
ซึ่งตอนนั้นเมาไม่ได้สติแล้ว แล้วบอกให้ทำร้ายให้ตายให้ซ้อมให้ตาย
แล้วนายน้อยก็คอยดูต้นทางอยู่ นายชี้ตู่ก็บอกว่าก็ทำตามที่นายน้อยสั่งหมดเลยนะฮะ
ทำร้ายเขาข่มขืนเขาก่อเหตุเสร็จไปบอกนายน้อยสามีของนางนอชิ
แล้วนายน้อยก็ย้อนกลับไปดูศพเมียตัวเอง แล้วก็ข่มขืนศพเมียตัวเอง
คือตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่อ้างว่าไม่คิดว่านางหน่อฉิจะตายแล้ว
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ ที่สารภาพเอาไว้
หลังจากสอบปากคำนายชิตู่เสร็จตำรวจก็ไปจับนายน้อยที่กระท่อมใกล้ป่านะฮะ
เพราะตอนที่หนีไปเนี่ยหนีไปคนเดียวนี่นายน้อย ยังเมาหลับไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะฮะ
กำนันตำบลหนองหลวงพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้นะฮะทำหนังสือขอบคุณตำรวจสพอุ้มผางที่คลี่คลายคดีได้โดยเร็ว
เพราะหลังเกิดเหตุชาวบ้านที่ไปเฝ้าสวนเฝ้าไร่เนี่ยไม่กล้าไปทำมาหากินกันเลย
โดยเฉพาะผู้หญิงตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำนะครับ
น้อยสามีของผู้ตายมักจะซ้อมเมียเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วนี่ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาพักอาศัยในราชอาณาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาด้วย